ของยูโรสองพันสิบหกการเจอกันนะครับของทางฝรั่งเศสกับประตูเกต

หลายคนบอกว่าตอนนี้เริ่มจะหาทัศนะ
จากบรรดากูรูคอลัมนิสต์ต่าง
เช่นเดียวกันนะครับทุกมหากรรมกีฬานั้นจะมีสัตว์ทายผลนะครับ

เตรียมปากกากระดาษจดได้เลยนะครับ

หรือเจ้าภาพฝรั่งเศสจะเป็นฝ่ายครองถ้วย
แหมมันช่างปวดหัวเสียจริงครับ
ไม่เป็นไรจะเชียร์ฝ่ายไหนวันนี้
เรามีทัศนะจากเซียนมาฝากกัน
เริ่มด้วยขวัญใจชาวไทยช่วงและลินหุ้ย

จะหยิบอาหารที่ผูกติดกับทงชาติผืนไหน
ระหว่างทงชาติโปรตุเกตกับทงชาติฝรั่งเศส
เริ่มโดยช่วงที่ออกจากกรง
ก็วิ่งตรงไปที่ทงชาติโปรตุเกส
หยิบแอปเปิ้ลและก็หน่อไม้กินอย่างอร่อย

หยิบองุ่นที่ทรงชาติโปรตูเกตถึงสองครั้ง
สรุปคู่ขวัญช่วงช่วงลินหุ้ย
ยกให้โปรตุเกตครองถ้วยยูโร
สองพันสิบหก

อย่างไอ้กุ๊กจราเข้แห่งบึงสีไฟ
ก็เลือกที่จะกินไก่ที่ผูกติดกับธงชาติโปรตุเกส
เช่นเดียวกันท่ามกลางความอกสั่นขวัญแขวนของเจ้าหน้าที่

กับเจ้าจราเข้ยักษ์ตัวนี้ด้วย
สุดท้ายไปดูความคิดเห็นของเจ้า เจ อาร์ นกแก้วมาคอ
ในสวนสัตว์เขาเขียวชลบุรี ซึ่งขึ้นชื่อว่าแสนรู้หนักหนา
แถมยังสร้างชื่อทายผลบอลถูกมาแล้ว
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมา
คราวนี้เจ้าเจอาชี้ไปที่ฝรั่งเศสเจ้าภาพ

จะเลือกเชื่อเซียนตัวไหนเลือกเอาตามสบายครับ
แต่ที่แน่เซียนทั้งหลายงานนี้อิ่มกันไปทั่วหน้า